คุณผู้ชมคะชาวบ้านในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ
ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
หลังจากที่ได้รับทั้งความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัย
จากการปรับปรุงและก่อสร้างเส้นทาง
ซึ่งเป็นถนนในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
นายธรรมทัศน์ กี่ซุ่น นายกเทศมนตรีตำบลท่างิ้ว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง
ได้สำรวจโครงการปรับปรุงและก่อสร้างทาง
สายบ้านนาโพบ้านในเตาระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร
ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเป็นโครงการด้านการคมนาคมของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวของจังหวัดตรังนะคะ
โดยก่อนหน้านี้ผู้นำท้องถิ่นรวมทั้งชาวตำบลท่างิ้ว
และชาวตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากขณะนั้นชาวบ้านทั้งสองตำบล ตลอดจนชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ประสบปัญหานะคะ ปัญหานั้นก็คือเรื่องของการเดินทางในพื้นที่ รวมทั้งการเดินทางไปยังจังหวัดใกล้เคียง
เนื่องจากตั้งอยู่ในเขตรอยต่อของ สาม จังหวัดค่ะ
คือจังหวัดตรัง พัทธลุง และนครศรีธรรมราช
ประกอบกับพื้นที่บริเวณนี้ยังอยู่ในพื้นที่สีแดง
จึงทำให้การพัฒนาด้านต่างๆประสบปัญหานะคะ

ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
จนเป็นที่มาของการปรับปรุงและก่อสร้างทาง
สายบ้านนาโพบ้านในเต่าค่ะ
ซึ่งการดำเนินการก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องมาจากสภาพพื้นที่ธุรกันดาล
และบางช่วงก็ต้องผ่านเนินเขาที่สูงชัน

โครงการนี้ก็ดำเนินการได้เสร็จสิ้น
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้วค่ะ
ส่งผลให้ณวันนี้ชาวบ้านกว่า สองพัน ครัวเรือน
มีการคมนาคมที่สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งสินค้าทางการเกษตร
ตลอดจนเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของทั้งสามจังหวัดอีกด้วยนะคะ